ถ้าตำรวจจะปิดคดีวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมหรือวันศุกร์นี้เนี่ย
ดังนั้นนะฮะเราก็ต้องรวบรวมมาก่อน
ว่าที่ผ่านมามันเกิดอุบัติเหตุอะไรกับคุณแตงโมตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
เลียงกันเป็นไทม์ไลน์ให้มันชัดเจนจนกระทั่งถึงวันนี้เลยดีกว่า

ทีนี้คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพไงว่าอย่างน้อยสิ่งที่ตำรวจแถลง
มันสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นสอดคล้องกับหลักฐานต่างหรือเปล่า
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นไล่เรียงกันเลยนะคะคุณผู้ชม
ย้อนไปเมื่อวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ค่ะครับ
ทุ่มครึ่งเวลานี้แหละคือเวลาที่เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ได้รับแจ้งจากกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง
คือมีผู้ชายสามคนผู้หญิงสองคน
ว่ามันมีเหตุการณ์คนตกจากเรือตรงกลางสะพานพระรามเจ็ด
กลางแม่น้ำเจ้าพญาเลยช่วงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง

ทีนี้ตอนกู้ภัยติดต่อกลับไปเพื่อถามรายละเอียดเนี่ย
ปลายสายคนนั้นเนี่ยคือแซน
แซนคือคนที่อยู่บนเรือแล้วก็บอกกับกู้ภัย
ว่ามีคนตกน้ำเพราะว่ายืนฉี่แล้วก็ตกน้ำ
ทีนี้กู้ภัยเข้าใจเลยว่ายืนฉี่ต้องเป็นผู้ชายตกเรือแน่นอน
หลังจากนั้นค่ะเมื่อตำรวจสพเมืองนนท์มาถึง
กับแซนคุยกับแซนเพื่อถามรายละเอียดต่างแล้วก็ถามจุดที่ตก
แซนเนี่ยก็เขียนชื่อเขียนชื่อว่าแตงโมภัทรธิดาลงในสมุดเล่มสีฟ้า
นี่ค่ะลายมือของแซนแล้วยื่นให้ตำรวจ

ว่าเจ้าหน้าที่ทำงานช้าแจ้งไปตั้งนานแล้วแล้วทำไมไม่มาสักที
คุณผู้ชมเดี๋ยวลองย้อนดูเหตุการณ์จังหวะนั้นหน่อย
นี่ค่ะคือข้อมูลที่แซนบอกกับตำรวจว่าตรงนู้นนะคะ

กลับออกไปไปหากันเองอีกครั้งหนึ่ง
แล้วตำรวจก็นำชื่อที่แซนเขียนในสมุดไปตรวจสอบ
รู้ว่าคนที่ตกน้ำคือคุณแตงโม
คุณแตงโมพัทรธิดาชื่อเดิมหรือว่านิดา
หลังจากนั้นค่ะก็เลยมีการแจ้งกู้ภัย
หลายหน่วยงานเลยนะให้เข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
มาจอดเทียบท่าเพราะอะไร
เรียกกลับมาเพื่อที่จะถามไงว่าจุดที่คุณตังโมตกน้ำเนี่ย
คือจุดไหนสอบถามรายละเอียด แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นเวลาเดียวกันเลย
ที่คุณบีมคุณบีมสรรยูบีมพลังใบเนี่ยนะคะ
แล้วก็เพื่อนสนิทคือคุณบีมเป็นเพื่อนสนิทกับดาราสาว
คือตามหาอยู่บริเวณที่จุดที่ตกเนี่ยนะคะ

ทีนี้วันที่เกิดเหตุกระแสน้ำมันไหลเชี่ยว

ทีนี้ตำรวจกู้ภัยเขาก็พยายามที่จะหากลุ่มเพื่อน

ก็เป็นช่วงที่กู้ภัยทำงานแล้วนะครับ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคุณ

ที่จับภาพได้ว่ากระติกกับโรเบิร์ตสวนกู้ภัย
สวนหน่วยกู้ภัยแล้วก็ขึ้น

ใช่ค่ะนี่จังหวะนี้ที่ออกจากท่าเรือไป
เอาง่ายไปนั่งรอเรียกแก๊ป

ซึ่งอันนี้ ไปจับภาพได้อีกทีนึงเนี่ย
ตอนประมาณตีหนึ่งเข้าสู่วันที่ ยี่สิบห้า กุมภา
ทีนี้คุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตีหนึ่งสิบนาทีมีคนขับรถมาจอด
คนที่ลงมาจากรถเนี่ยคือคุณโบทีเคมาคุยกับคุณกติก

คุณฮิปโปเพื่อนแล้วก็ผู้จัดการของคุณแตงโม

แล้วก็คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คุณฮิปโปเนี่ยนะบอกว่าพอรู้เรื่องแล้วเนี่ย

แล้วกระติกก็บอกว่าโมตกน้ำเพราะว่าไปฉี่
หลังจากนั้นเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้น
ทั้งแซนทั้งปอทั้งโรเบิร์ตแล้วก็จ๊อปเนี่ย
ออกจากอู่เรือไปตอนตีหนึ่งสามสิบสี่นาที
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยกระติกก็บอกว่าให้ฮิปโปเนี่ยกลับไปที่บ้านเลย
ฮิปโปเองไปหาเบิร์ต
เบิร์ตแฟนคุณตังโมที่สะพานพระรามห้า
งั้นแปลว่าอะไรที่อู่เนี่ยมีแค่กระติก
กับโบทีเคแล้วก็คนที่ขับรถมากับโบ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมตีสอง
ทั้งโบทั้งกระติกก็ขับรถของคุณตังโมเนี่ย
ในห่วงเวลาตีสองมาที่ปั๊มน้ำมัน
ตีสองหนึ่งนาทีที่ปั๊มน้ำมันเนี่ย
มีผู้ชายสี่คนแล้วก็มีแซน
ยืนจับกลุ่มคุยกันในปั๊มแถวพระราม๕
อันนี้อยู่ห่างจากอู่เรือประมาณห้าโลนะ
คุยกันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงสักตีสองครึ่ง
ทุกคนก็แยกย้ายออกจากปั๊มไป
พอเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะฮะปติดต่อไปยังพนักงานสอบสวน
สพเมืองนนทบุรีบอกจะเข้าให้การให้การในช่วงเที่ยง
แต่ถึงเวลาเที่ยงนะฮะโอ้โหตำรวจติดต่อไม่ได้นะครับ
แต่มันมีภาพวงจรปิดที่ร้านอาหารย่านสุขุมวิทย์
จับภาพของปอและโรเบิร์ตไปพบกับบุคคลหนึ่ง
เพื่อปรึกษาทางคดีแล้วก็ได้รับคำแนะนำว่า

จากนั้นในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์แล้วครับปอได้โทรศัพท์
ติดต่อพนักงานสอบสวนขอเข้าให้การอีกครั้ง
ช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานี่ฮะ
รอแล้วรอเล่าเวลาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ
ปอไม่มาฮะแต่วงจรปิดของร้านอาหารย่านราชพฤกษ
บันทึกภาพของทนายสิทธาหรือว่าทนายตั้ม
ปอและโรเบิร์ตนั่งคุยกันอยู่ในร้าน
โดยที่กระติกแซนและจ๊อปรออยู่ด้านนอก
จนกระทั่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาของ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ
ท้ายที่สุดปเข้าให้การกับพนักงานสอบสวน
สพเมืองนนทบุรีพร้อมกับจ๊อปโรเบิร์ตแซน

ผ่านไปสามชั่วโมงจำภาพนี้ได้ใช่ไหมฮะ ค่ะ
ปอเนี่ยน้ำตาแตกครับลงมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ร้องไห้ฮะ
โดยการให้สัมภาษณ์ก็ให้สัมภาษณ์ตามประเด็นที่เมื่อกี้
เราเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ
ว่าเดินทางลงเรือไปเที่ยวไหนมาไหนไปกินข้าวที่ร้านปฐุมธานี
แล้วก็เดินทางกลับมาร่องแม่น้ำเจ้าพระยา
จากนั้นมีการถ่ายรูปกันจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุทำให้คุณแตงโมพลัดตกบริเวณท้ายเรือนะฮะ
ถ้าจำภาพของการร้องไห้ของปอไม่ได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ผมอยากจะขอ ทุกคนนะครับ ตั้งจิต ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ให้ปฏิหารเกิดขึ้น ให้หาเพื่อนเจอ
ขอให้ทุกคนเห็นใจกับ เจตนาที่พวกเรา
ไม่เคยคิดว่าสิ่งนี้มันจะเกิดขึ้น
ขอขอให้ทุกคนเห็นใจด้วยว่า
โอเคไป

มีอะไรอยากจะบอกกับแตงโมหน่อยไหม ขอให้โมกลับมา
เออเนี่ยนะฮะ
นี่คือในส่วนของปอครับส่วนกระติกแซนจ๊อปและโรเบิร์ต
ให้การกับตำรวจนะฮะให้การเดียวกันหมดเลย
ว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือแล้วก็พลัดตกน้ำนะครับ
อันนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์เราไล่แต่ละวันเลย
พอถึงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ช่วงบ่ายฮะ อืม ค่ะ
พบร่างของแตงโมลอยขึ้นมาบนผิวน้ำ
สภาพศพมีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ขาลึกถึงกระดูกนะครับ
ต่อมาวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
นี่ตอนพบศพ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์

เข้าให้ปากคำที่สพเมืองนนทบุรีฮะ

และข้อสงสัยต่างขณะที่อยู่บนเรือว่าเกิดอะไรกันแน่
โดยกระติกบอกว่าปอเป็นเพื่อนกับเธอ
และปอได้โทรได้แชทมา
ชวนเธอไปกินข้าวที่ร้านอาหารย่านปฐุมธานี
และกติกก็ชวนเพื่อนสนิทก็คือแตงโม

แต่แขติดงานมาไม่ได้ก็เลยชวนแซนมาแทนนะครับ
แล้วก็จำได้ไหมที่ไปออกรายการ
ที่เอาแชทเอาอะไรมาให้ดูกันนะฮะ

ส่วนปอก็ชวนเพื่อนชายไปอีกสองคนนั่นก็คือเบิร์ตกับจ๊อปนะครับ
กติกและแตงโมไม่ได้รู้จักกับสองคนนี้เธอบอกแบบนี้นะ
และทั้งหมดหกคนก็ลงเรือล่องแม่น้ำเจ้าพระยากันนะครับ
กติกบอกว่าแตงโมตกเรือเพราะไปปัสสาวะท้ายเรือ
โดยที่ตอนนั้นไม่มีใครเห็นจะมีแค่แซนที่นั่งท้ายเรือเล่นมือถืออยู่
เห็นแตงโมตกเรือแล้วก็ตะโกนว่าโมตกเรือ
ส่วนข้อสงสัยประเด็นการรับงานเอ็นนั้น
ในวันนั้นนะฮะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
กระติกยืนยันว่าไม่มีเรื่องของงานเอ็นเข้ามาเกี่ยวข้อง
ตอนนั้นแค่อยากดูวิวถ่ายรูปไม่มีประเด็นเรื่องของเงินด้วยนะฮะ
แล้วก็ปฏิเสธว่าไม่มีการทะเลาะกันบนเรือ
เพราะตัวเธอเองคงไม่คิดจะทุบหม้อข้าวตัวเองนะฮะ
กับตำรวจไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเหลือเหลือเหลือแค่เรื่อง
รู้สึกของของหนูคนเดียวละ
ตอนนี้ว่าคือมันสะเทือนใจเรา
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแต่ทีนี้มันก็มีคำถามไงว่า
เอ๊ะแล้วทำไมตอนตังโมตกเรือทำไมไม่โทรบอกแม่

ตอนนั้นคุณกติกก็บอกไปนะว่า

อันนี้มันกลายมาเป็นคำพูดที่แชร์กันในโลกโซเชียล

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนะทุกคนนัดมาเจอกันที่อู่เรือ
แล้วกติกก็บอกว่าก็มีการสวดภาวนาอยู่จนถึงตีสี่

คือกติกบอกว่าคิดถึงลูกนะตอนนั้น

แต่เหตุการณ์เนี่ยมันย้อนแย้งกับภาพจากกล้องวงจรปิด

เพราะว่ามันเห็นไงว่าทุกคนออกจากอู่เรือไป
ตอนประมาณแบบไม่ใช่อยู่ถึงตีสี่ตีหนึ่งกว่านะคะ
ทีนี้ก็เลยนำมาสู่การสอบสวนครั้งที่สอง

แล้วก็ดูว่าคำให้การมันดูมีพิรุษนะ
สอดคล้องกับภาพกล้องวงจรปิดหลายจุด
แล้วหลังจากนั้นตำรวจก็มีการให้ประกันตัว
กับโรเบิร์ตไปคือคนละสองแสนบาท

แล้วก็เรื่องเดินเรือโดยไม่มีใบอนุญาต
แล้วก็เรือหมดอายุไม่ได้ต่อใบอนุญาตอะไรด้วย

ใช่ค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยปอยังยืนยันกับสื่อมวลชนอยู่นะ
ช็อตนี้บอกว่าที่พูดไปเนี่ยคือพูดความจริงสำหรับตัวปอ
แล้วหลังจากนั้นค่ะก็เป็นช็อตที่กราบขอขมาคุณผู้ชม
มีใครบ้างปโรเบิร์ตแล้วก็กระติก
เจอกับแม่เจอกับพี่ชายของตังโมที่สพเมืองนนท์
นี่ค่ะเอาพวงมาลัยมาไหว้กราบขอโทษ
สรุปจากการขอขมาเนี่ยแม่ให้อภัยปอให้อภัยโรเบิร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่แม่ปฏิเสธไม่ให้อภัยกระติก
แล้วก็ถามกติกด้วยว่าทำไมวันนั้นถึงไม่โดดลงไปช่วยน้องโม
แล้วกระติกก็บอกว่าแม่หนูว่ายน้ำไม่เป็นนะแม่ประโยคนี้ค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือคนก็ไปค้นดูไอจี
ไถดูไอจีของกระติกแล้วก็บอกว่าอ้าวนี่ไง
มีคลิปที่สอนลูกว่ายน้ำอ้าว
แล้วเนี่ยเหรอบอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น
ทำไมดูไหว้คล่องมีดำลงน้ำด้วย
หลังจากนั้นไม่ถึงสิบชั่วโมงกระติกลบคลิปออกจากไอจีเลยค่ะ
แล้วจาก ไอ จี ที่เปิดเป็นสาธารณะก็ตั้งเซตค่าปิด

ทีนี้มาดูวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะคุณผู้ชม
วันศุกร์ ยี่สิบแปด กุมภาที่ผ่านมา
คนไปออกรายการทีวีโหนกระแสของคุณหนุ่มกัญชัย
มีปอมีจ๊อปมีกระติกมีแซน
ซึ่งตอนนั้นเขาให้การให้ข้อมูลกับทางพิธีกรบอกว่า
โรเบิร์ตมาด้วยไม่ได้เพราะว่าความดันขึ้นสูง
แล้วในรายการนี้แหละก็มีการเปิดคลิป
นอกจากมีคลิปแล้วก็มีภาพถ่ายอะไรต่างนานา
รวมถึงแชทในมือถือระหว่างปกับกติก
ชวนกันลงเรือไม่ได้มีการรับงานเอ็นอะไรทั้งสิ้น
นะครับนี่ฮะกระติกบอกว่าคลิปนี้ ถ่ายเอาไว้นะคลิปไหนนะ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
ที่ทานอาหารที่ร้านบ้านตานิดนะคะลงเรือ กลับมาแล้วก็ตอนสองทุ่มยี่สิบหกนาทีก็เป็นภาพผิวน้ำหลังจากนั้นสามทุ่มห้าสิบหกนาทีเป็นรูปที่อยู่ตรงสะพานพระรามเจ็ดที่คุณตังโมถือแก้วไวน์แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยแซนบอกเป็นคนถ่ายเนี่ยถ่ายคู่กับกติกแล้วก็บอกว่าจุดนี้นะคือเหมือนกับถ่ายหลายอืมรอบอะเพราะว่าถ่ายไปแล้วก็รูปก็เบลอ นอกจากนี้ก็ ครับ
มีตอนสี่ทุ่มหกนาทีเป็นรูปของคุณกติกแล้วคุณกติกบอกว่าแตงโมเป็นคนถ่ายแล้วในภาพจะเห็นด้านหลังเห็นไหมคะแซนนั่งเล่นมือถืออยู่แล้วอีกรูปหนึ่งสี่ทุ่มสิบสามนาทีเป็นรูปที่คุณแตงโมถ่ายรูปคุณกติกอันนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วก็ใช้มือถือของคุณกติกถ่ายทีนี้ชาวเน็ตเขาก็จับผิดละค่ะว่าเอ๊ะรูปตรงที่ถ่ายสะพานพระรามแปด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
คุณผู้ชมฮะอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ กลุ่มคนเหล่านี้

ใช่ ค่ะทีนี้ตำรวจเองเขาก็พยายามค้นหาพยานหลักฐาน นะฮะ
มีการสอบปากคำพยานแวดล้อมเนี่ยนะคะ

ก็นำไปสู่การเรียกเรียกแก๊งบนเรือเนี่ย
ให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมในครั้งที่๓
เมื่อวันที่สี่มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้แซนคือคนแรกที่ให้การกับตำรวจ
ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้น

กระติกคือคนที่สองนะคุณผู้ชม
ที่ตัดสินใจเปิดปากเล่าความจริงเล่าอย่างละเอียดด้วย
หลังจากที่แซนยอมเปิดปากเป็นคนแรก
ส่วนคนที่สามที่ยอมพูดความจริงคือใคร

แล้วบอกกับพนักงานสอบสวนว่าไงรู้ไหม

ครอบครัวผมก็มีปัญหาแล้วผมก็เครียดมาก
ทีนี้ผมก็เลยขอพูดความจริงที่ผมเคยพูดไม่หมด

งั้นแปลว่าอะไรถ้าเกิดว่าเราฟังมาถึงตรงนี้
คนที่ยอมคายความจริงทั้งหมดมาแล้ว
คือแซนกระติกแล้วก็ปอนะ
งั้นเท่ากับว่าตอนนี้เหลือสองคนคุณผู้ชม
จ๊อปกับโรเบิร์ตที่ยังยืนยันตามคำให้การเดิมเลย
ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะจะมีหลายประเด็นที่ชาวเน็ต

แต่สุดท้ายจริงก็ต้องยึดตามคำแถลงของตำรวจ

เพราะว่าแพทย์นิติเวศเป็นคนตรวจสอบทุกอย่าง

ครับ สิบสาม วันผ่านมา จนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ แปด มีนาคม ค่ะ

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และภูมิกับการสพเมืองนนท์นะฮะได้ร่วมแถลง
ความคืบหน้าคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

แตงโมได้ยืนอยู่บริเวณหน้าเรือ

และใช้มือดันหลังแตงโมเอาไว้
จากนั้นนะฮะแตงโมเกิดปวดปัสสาวะ
เดินไปท้ายเรือผ่านโรเบิร์ตที่ขับเรืออยู่

แล้วก็ผ่านแซนที่นอนเล่นโทรศัพท์มือถือ

ซึ่งตำรวจได้ข้อมูลจากการตรวจสอบทางเทคนิค

การโต้ตอบกับเพื่อนผ่านสื่อโซเชียลจริง

คุณแตงโมมีผ้าลูกไม้สีขาวผูกเอวคลุมอยู่

ทุกวันนี้ตำรวจยังหาหลักฐานชิ้นนี้ไม่เจอนะฮะ

น่าจะพยายามใช้มือทั้งสองข้างเนี่ย

เอามาผูกเอวหลังปัสสาวะเสร็จ

ทำให้แตงโมเกาะขาของแซนเอาไว้

ซึ่งจังหวะนี้เองนะฮะอาจจะทำให้มือของแตงโม

จนทำให้ตกเรือบริเวณข้างเรือฝั่งซ้าย

หลักฐานเรือที่รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
ระบุว่าพบเส้นผมจำนวนหนึ่ง

และอีกจุดอยู่ใต้ท้องเรือนะครับ
ว่าหลังจากคุณแตงโมตกเรือลงไป
น่าจะถูกแรงดูดของน้ำดูดเข้าไป

ข้างขวาของคุณแตงโมน่าจะไปถูกใบพัดเรือ
ทำให้เป็นแผลจนไม่สามารถว่ายน้ำช่วยเหลือตัวเองได้

ขนาดบาดแผลที่ขาของคุณแตงโม

นี่แหละค่ะเป็นทั้งหมดจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น